คุณผู้ชมครับผู้ชายคนนี้ถือมีดสปาต้าเนี่ยไอ้คลั่งบุกฟันรถเนี่ย
เข้าไปในโกดังไปฟันรถเก๋งชาวบ้านเขา
พอคนเข้ามาห้ามอย่างที่ดอมบอกอะ มึงจะทำไมอะก็พ่อกูรวยอะ อืม สีโก้บางโก้ปื้อ มึงจะมาดีจังไง ไม่ใช่

กำนัน บ้าแล้ว

กูวัดไปเมืองดาบจำชื่อกูไว้เลย
ประแจทำไม

กล้องวงจรปิดในโกดังร้านวีรสินการเบาะ

เขตเทศบาลเมืองกระบี่บันทึกภาพเหตุการณ์นี้น้ำแข็ง

แล้วมีสปาต้าเข้าไปตะโกนด่าอยู่สักพัก
แล้วใช้มีดฟันไปที่โซฟาก่อน
แล้วก็ฟันรถเก๋งฮอนด้าสีดำของลูกค้าที่จอดอยู่นั่นน่ะ

แม้คนในบริเวณนั้นจะตะโกนห้ามแต่ผู้ก่อเหตุไม่หยุดซ้ำจะตะโกนสวน
บอกแล้วจะทำไมก็พ่อกูรวยอะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงดึกวันจันทร์ที่ผ่านมาครับ
นายปฏิพันธ์พรมศรีพัฒน์ลูกจ้างของร้านเล่าบอกว่า
ในจ้างให้เขากับภรรยากับลูกเนี่ยพักอยู่ในบริเวณโกดังนี่แหละ
คืนเกิดเหตุโอ้โหผู้ก่อเหตุบุกเข้ามาตอนแรก
เอาเหล็กนะไล่ตีผมนะพี่แล้วบอกให้ไปตามเจ้าของร้านมา
โอ้นี่ไง ฟันโซฟาเบาะเนี่ย ครับแต่หลังจาก
นั้นเนี่ยแต่หลังจากนั้นผู้ก่อเหตุก็กลับมาอีกนะ
แล้วคราวนี้เอามีดฟันเข้าของเละเทะเลย
และปรีจะเอามีดไปฟันเมียผมด้วยนะผมก็รีบเข้าไปห้ามอะสิ
ทำให้ผู้ก่อเหตุเขานี่ยิ่งโมโหยิ่งคลั่งเลย
ถีบตู้ปลาแตกอีกต่างหากแล้วฟันใส่รถเก่งลูกค้าแล้วก็หนีไป
ขณะที่นางสาวจุรีพรสุขศรีเมืองท่านเป็นเจ้าของร้านนี้
เล่าบอกว่าโอ้โห เขาบอกว่าที่เข้ามาเนี่ย
ทำแบบนี้สองครั้งแล้วนะครับนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ
ช่วงเวลาห่างกันเพียงสามวันเท่านั้นเองนี่เจ้าของร้านอยู่ขวามือ
นั่งเล่าให้เราฟังอยู่เธอก็บอกแจ้งความแล้วที่สพเมืองกระบี่
แต่ตำรวจก็ยังไม่มาจับสักทีนะฮะจึงให้ลูกจ้างไปแจ้งความอีกรอบ
อยากให้ตำรวจรีบมาจับกลุ่มผู้ก่อเหตุไปดำเนินคดี
เพราะหากปล่อยไว้ผู้ก่อเหตุอาจจะบุกเข้ามาอีกก็ได้
คุณตำรวจไม่เห็นคลิปเหรอครับ
ไม่เห็นคลิปหรอกครับว่ามันสุ่มเสี่ยงต่อการสูญเสียแค่ไหน
ทำไมไม่มาไม่มาดูเหตุการณ์ก่อน โอ้โหตายแล้วสภ.เมืองกระบี่